จริงหนูก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะพูดอะไรเลย

ก็ ค่ะก็พอมีงานแพทก็เลยรู้สึกว่ามันก็มันก็ถึงเวลาต้องพูดอะไรบ้างแล้วล่ะ

ปัจจัยหลักก็น่าจะเป็นการสื่อสารที่ทำให้มันต้องจบลงจริง
ค่ะใช่ อ๋อจริง ๆ แล้วมัน ใครเป็น ก่อนใช่ไหมว่า
มันเป็นมันเป็นการตกลงของเราทั้งคู่อะค่ะ
แล้วก็ปัญหามันก็มีมาสักพักแล้ว
แต่ที่เราตัดสินใจที่จะใช้คำว่าเลิกจริงๆก็ก็คือช่วงที่หนูเพิ่งไปต่างประเทศ
อย่างข่าวบอกว่าเป็นมือมีมือที่สามค่ะคุณ โน้ตค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็อันนี้แพทย์บอกได้เลยว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของหนูกับพี่พีชค่ะ
เพราะว่าเราเองก็มีเรื่องของเราที่เราก็พยายามที่จะปรับมาเรื่อยๆ

เราแป๊บนึงนะคะคือระหว่างหนูกับพี่โน้ตหนูเพิ่งได้เจอพี่เขา ที่งาน
เราก็เลยได้รู้จักกัน เพราะว่าก่อนอันนี้หนูก็ไม่เคยเจอพี่เขามาก่อนค่ะ
ค่ะก็ เอ่อณตอนนี้นะคะไม่ได้สนิทอะไรกันคืออยู่ในฐานะคนรู้จักกันจริงๆค่ะ

อย่างตัวสาเหตุของ มีภาพไปกินข้าวอะไร เงี้ย ใช่
ใช่เออก็ภาพนั้นคือหนูกลับมาจากเมืองนอกมาสักพักหนึ่ง
แล้วก็มีพี่ที่เป็นเพื่อนพี่โน๊ตซึ่งหนูก็รู้จักเพราะว่าเจอกันที่งานใช่ไหมคะ
แล้วก็เขาก็ชวนไป celebrate งานวันเกิดกินข้าวปกติ
ซึ่งหนูก็ไปเพราะว่าหนูรู้จักพี่ๆเขาแล้วในฐานะที่หนูก็เป็นรุ่นน้อง
แล้วก็หนูก็ ก็อยากจะไปไป have fun แล้วก็ไป celebrate กับเขาจริงๆ หนูก็หนูก็ไปค่ะ

ก็คือพี่ โน้ต กับเพื่อนพี่ โน้ตนี่คือเรารู้จักเพราะงาน ที่ หัวหินอย่างเดียวเลย ใช่ไหม เลิกกับ พีคแล้วหรือยัง รู้ ใช่ค่ะคือ

ไม่มีการคุยกันหลังจากที่ไปงานร่วมกันไม่มีการคุยกันหลัง ไมค์ใช่ไหม เออไม่
ยๆค่ะใช่คือคำคำสัมภาษณ์ของโน้ตที่ออกมาเหมือนกับว่าเราเขารู้ลึกตื้นหนาบ

คนสงสัยเพราะว่าเหมือนว่าเขาจะรู้ลึกรู้ลึกตื้น หลายคนเหมือนกับว่าเขา

คือเท่าที่เท่าที่เขาโพสต์และเท่าที่หนูได้อ่านนะคะ

แล้วก็หนูก็ต้องขอโทษเขาที่
ขอโทษพี่โน๊ตนะคะที่มีชื่อมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เพราะจริงความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของคนสองคน

ได้เอาเรื่องไปเล่าเขาบ้างไหมปรึกษาเขา บ้างไหมเรื่องเรากับ มี ระบาย
พี่คะคือเราก็เห็นกันตั้งแต่มันเป็นข่าวครั้งแรกแล้ว
แล้วเราก็ไม่มีใครสบายใจหรอกค่ะ
ก็อย่างที่บอกแหละค่ะคือมันก็ได้พูดคุยกันในฐานะที่ ไม่อยาก
ไม่อยากให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกผิดใช่ค่ะ
แต่อย่างคำพูดของพีทเองพีทบอกว่ามันมีบางอย่างที่แพททำผิดพลาดซ้ำ
เรื่องนี้มัน คือเรื่อง อะไรอะคะ แพทหลายคน สงสัยเออ หลายคนบอกว่าซ้ำแล้ว ซ้ำอีก
ค่ะคือสุดท้ายแล้วนะคะแพทย์รู้สึกว่าการที่เราคบกันต่างฝ่ายก็ต้องปรับเข้าหากันนะพี่
แล้วก็เราก็ให้โอกาสกันทั้งคู่
แล้วที่เขาบอกว่าคำว่าไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมคะ ความรู้
นี่ก็เป็นสิ่งที่หนูไม่ได้โกรธเขาเลยนะคะหนูหนูขอโทษนะคะหนูหนูไม่ได้
หนูเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่พีชพูด
แล้วหนูรู้สึกว่าพอหนูทบทวนจริง ๆ แล้วอะ
ที่ผ่านมาทุกอย่างหนูหนูว่าหนูก็คิดดีแล้ว
แล้วหนูก็ทำเต็มที่แล้ว แต่อะหนูก็เป็นคนนะคะแล้ว

คำว่าไม่ได้ตั้งใจเนี่ยคนก็โยงจับประเด็นไปว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่ไปนอกใจเขา ก็
ว่ามันมีภาพหลุดออกมาอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้า

หนูว่าเราสองคนก็เคลียร์กันมาสักพักแล้ว
ว่าปัญหามันอยู่ที่อะไร
แพทแต่ว่าหลังช่วงที่เราคบกับพีทอยู่ใช่

มันมีหลายเคส เออ เคส เออ ก็ ก็หนูก็ไม่รู้ว่ามันก็แล้วแต่

ครั้งสุดท้ายจริง ๆ คุยกันเมื่อวานค่ะ ค่ะ อ่าว่า
พี่พีชก็โทรมาให้กำลังใจ
เพราะพี่พีชก็ทราบว่าหนูจะต้องมาสัมภาษณ์วันนี้

ก็มีการคุยกันหลังจากการให้สัมภาษณ์

ได้มีเปิดใจอะไรกันเพิ่มเติมไหมคะลูก ก็

หนูว่าเขารู้ว่าหนูอะ
ขอบคุณเขาสำหรับทุกๆอย่าง
แล้วยังไงเขาก็เป็นคนสำคัญในชีวิตเราค่ะ
แสดงว่าแพทก็ไม่ได้ติดใจในคำสัมภาษณ์ของพี่เขา ไม่ติดใจ หนู

แล้วหนูก็ขอบคุณเขาค่ะ
ที่เขา ออกมาปกป้องเรา
ใช่ ค่ะ ไม่อะค่ะ เหมือน เมื่อวานเป็น last goodbye ไหมคะ

ยังไงหนูก็ยังหนูก็ยังให้ความสำคัญกับเขา
เพราะว่าเขาคือเขาคือคนที่ใกล้ชิดเรามาก

อ๋อคือคือมันเป็นการตัดสินใจร่วมกันอยู่แล้วค่ะ
แล้วก่อนที่เราจะตัดสินใจใช้คำนี้

เรากลับไปกลับมา
จนมันถึงจุดที่ความคิดเรามันไม่ตรงกันแล้วจริง
แล้วจุดนี้ค่ะก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า

ทนะวันนี้เรายังรักพีชอยู่ไหมคะลูก

มันถึงเป็นอย่างนี้ เออเออ
ก็ ให้เวลาเราไม่พอหรือเปล่า
เขาบอกไม่ค่อยมีเวลาให้เรา หนูหนู

เพราะว่าตลอดที่คบกันมาเขาเป็นคนดีค่ะ

ตอนนี้หนูหนูโสดใช่ไหมคะ โสดค่ะ

หนูตกใจเพื่อนหลอกบอกว่าจะไปกินโอมาคาเสะค่ะ
หนูก็ไปแล้วก็ไปถึงเอ้า
เพื่อนมากัน ยิ่งใหญ่อ เซอร์ไพรส์

รู้ว่าสภาพจิตใจหนูเป็นยังไงที่ผ่านมา

พี่พีทได้ happy birthday ย้อนหลังเราไหมคะ

ที่จะไม่ใช่เวลาของเขาที่จะเข้าไป Happy Birthday เรา ค่ะ ก็

จากตอนนี้ต่อจากนี้ชีวิตจะเดินหน้ายังไงเนี่ยมัน

เป็นคนทิ้งเขา อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ก็

ก็ถือว่าหนูก็ได้เรียนรู้

แล้วหนูก็จะได้ทำจะได้ทำอะไรดีๆออกมาอีกเยอะ

อะไรกับคนที่ยังเข้าใจเราผิด ภาพแบ๊วๆใสๆของน้องแพทไปเลยอะไรอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง

อาจจะเป็นเพราะว่า อ่า

พูดอะไรหนูก็หนูก็ตรงอะหนูก็ตรง

มันก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้หลากหลายค่ะ

มันเหมาะสมที่แพทย์สามารถรับบท

หนูไม่สามารถมาบ่งบอกได้เลยว่า

เปิดใจหรือหนูจะลองคุยกับใครคือ
ขอแค่อยู่กันแบบนี้ไปก่อน

ตอนเราไปคบ กับพี่โน้ตอะไรอย่างเงี้ยไปสนิทเป็นแฟนกันกลัวไหมว่ามันจะย้อนกลับมาวันนี้ว่ายืนยันว่าไม่มีอะไรกัน
เรื่องของอนาคตก็ ถ้าถึงเวลาก็ค่อยว่ากันดีกว่าค่ะใช่

คือหนูขอแค่ไม่อยากให้ไม่อยากทำให้คนอื่นเดือดร้อน
เพราะเรื่องนี้หนูไม่อยากให้ต้องมาโยงชื่อคนนู้นคนนี้จริงๆ
เพราะว่าความสัมพันธ์มันคือเรื่องของเราสองคนค่ะ
แล้วจริง ๆ หนูไม่ได้มีอะไรจะฝากถึงคอมเมนต์เลยค่ะ
ก็ก็ขอโทษคนที่เชียร์หนูกับพี่พีทมาตลอด
ที่ต้องทำให้ผิดหวังในวันนี้นะคะ อืมโอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแพท